คือก็มาวันสองวันแล้วล่ะนี่วันนี้ก็ยังมีการพูดถึงกันอยู่นะครับ
ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ
เพื่อหาแนวทางหามาตรการช่วยเหลือต่างเกี่ยวเรื่องของ
แคมป์คนงานหรือว่าผู้ประกอบการร้านอาหารในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
แต่เทรนด์ทวิตเตอร์แฮชแท็กนะจ๊ะเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็สืบเนื่องมาจากศุกร์ที่ผ่านมา ยี่สิบห้า มิถุนายนเนี่ย
ที่พลเอกประยุทธ์ท่านได้ออกมาแถลงเรื่อง
จะต้องมีการปิดแคมป์คนงานในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็สามจังหวัดชายแดนใต้เป็นเวลาสามสิบวันเนี่ย
ก็มีการตอบคำถามพูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ทีนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
พูดคำว่านะจงนะจ๊ะแบบนี้จะเหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไร
เดี๋ยวฟังเสียงท่านนายกในวันนั้นหน่อยนะครับเมื่อยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับ
ต้องควบคุมตรงนี้ไว้ให้ได้คือคลัสเตอร์ กลุ่มแคมป์แรงงานเหล่านี้นะจ๊ะเราคงไม่ได้ใช้
ดูแลนะสำหรับลูกจ้างพนักงานที่ที่บริการอันนี้เดี๋ยวกระทรวงแรงงานเขาดูแลอยู่แล้ว
เข้าใจไหมที่ที่ไม่ได้เสิร์ฟอะ
เขาต้องลดการจ้างงานกระทรวงแรงงานดูแล
รัฐบาลดูแลหมด โอเคไหมจ๊ะ

หลายคนก็เลยพูดถึงกันอยู่พอสมควร

แต่บางคนก็มองว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้
เรื่องสำคัญแบบนี้เรื่องโควิดสิบเก้าเนี่ย
ก็ไม่ควรจะใช้ไหมคำนี้อะไรแบบนี้นะคะ
เสียงหัวร้องหัวเราะอะไรก็ว่ากันไป
ท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าตั้งแต่วันศุกร์
จนกระทั่งวันนี้ด้วยนะฮะ
นอกจากเรื่องของแคมป์คนงานแล้วก็มีเรื่องของร้านอาหารด้วย
ต้องสั่งไปทานที่บ้านเท่านั้นนะครับ
มีเสียงถามถึงมาตรการเยียวยามาเยอะแยะ
ในฐานะผู้มนวยการสบควันนี้เรียกประชุมด่วน
สบคเลยนะฮะโดยเฉพาะทีมงานทางด้านเศรษฐกิจนะครับ
หลังจากประชุมเนี่ยก็มีการแถ ลงข่าวนะครับ เรียนสื่อมวลชน

จะมีการนำเสนอเรื่องของการเยียวยามาตรการต่าง
เดี๋ยวต้องเข้าคอรมอลพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ที่ออกมาก็คือเตรียมงบประมาณจากเงินกู้
และเงินจากกองทุนประกันสังคมรวม เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท
จะเอาไปช่วยเหลือหกจังหวัดที่ได้รับผลกระทบ
ก็มีทั้งกลุ่มก่อสร้างนะที่พักแรมบริการด้านอาหารสถานบันเทิงนันทนาการ
หกจังหวัดนี่คือกรุงเทพกับปริมณฑลนะครับ
เพราะว่าคำสั่งครั้งนี้เนี่ยเป็นกรุงเทพกับปริมณฑลเป็นหลัก
มีมติจ่ายเงินให้กับลูกจ้างในระบบประกันสังคม สองพัน บาทต่อคน

ส่วนในจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ
จะช่วยเหลือตามจำนวนลูกจ้าง สามพัน บาทต่อคน
แต่ต้องไม่เกินสองร้อยคนของจำนวนลูกจ้าง
จังหวัดนี้ก่อนนะครับพื้นที่อื่นเดี๋ยวจะมีทยอยตามมา
หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์โควิดในตอนนี้นะครับ
โดยบอกว่าตอนนี้ที่เป็นห่วงก็คือเรื่องของร้านอาหาร
โดยเฉพาะผู้ประกอบการรายย่อยนะฮะ
ตอนนี้ต้องขอความร่วมมือไปยังสมาคมก่อสร้างผู้ประกอบการร้านอาหารต่าง
อย่างเช่น การส่งอาหารประกอบอาหารไปให้แคมป์คนงาน
เมื่อวานไทยรัฐนิวโชว์เราก็คุยกับนายกสมาคมภัตตาคารไทย
บอกว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะสั่งอาหารจากทางผู้ประกอบการที่เขาต้องสั่งกลับบ้าน
เพื่อไปให้คนงานที่เขาต้องอยู่ในแคมป์ไหมเนี่ยฮะก็จะออกมาในแนวนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวรัฐบาลก็จะนำทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมคอรมอลยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้
พลเอกประยุทธ์ยอมรับว่าเสียใจที่ตอนนี้ถูกตำหนิด้วยถ้อยคำไม่สุภาพ
แต่ยืนยันว่าไม่หวั่นไหวกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์และการชุมนุมขับ ไล่ในขณะนี้นะผมรักประชาชน รัก ประชาชน
นี่ฮะมีอยู่ช่วงหนึ่งถึงขั้นเอามือตบอกแบบนี้ตบเบาทาบอกแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะที่นายกแถลงในวันนี้นะครับ
ต้องเห็นใจนะรัฐบาลนี้ยืนยันว่าผมดูแลเต็มที่ แล้วรับ รับฟังรับฟัง
ทำได้ ผมก็รับมา แต่ถ้าไม่เป็นประโยชน์ผมก็ไม่อยากจะดูอะ
ถ้ามันในเชิงสร้างความเกลียดชังสร้างความขัดแย้งมากๆเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์

ไหมในประเทศไทยวันนี้ ผมก็ไม่อยากจะพูดอะนะ แต่ผมก็อดทนอยู่แล้ว โอเคนะจ๊ะ เห็นใจซึ่งกันและกันแหละ
มันไปได้หมดอะ ถ้าไม่เห็นใจซึ่งกันและกันมันก็ไปไม่ได้
แล้วเดียวกันความขัดแย้งก็สูงขึ้น การเมืองก็ขอไว้เถอะอย่าพึ่งเลย ผมไม่
ผมยืนอยู่ตรงนี้ ผมไม่เคยหวั่นไหวอะไรทั้งสิ้น
ผมเคยบอกแล้วว่าผมก็จะทำของผมให้ดีที่สุดตราบใดที่ผมยังยังทำได้
ก็แค่นั้น นะผมรักประชาชน
รักอย่างเจตนารมณ์บริสุทธิ์ผมไม่ต้องการอะไรจากเขา
มีอะไรผมดูแลให้เขาได้มากที่สุด
ผมก็จะแสดงความร่วมมือจากทุกท่าน ทุกคนช่วยกันหมด อ่านี่ฮะ
วันนี้แถลงเสร็จใช่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังพูดคำว่านะจ๊ะอยู่นะคะ
แต่คนละบริบทกันอย่างนี้ค่ะก็เป็นคำที่ติดปากท่านอยู่แล้ว
คือถ้าเอาจริงนะถ้าคนฟังนายกให้สัมภาษณ์อยู่บ่อยเนี่ยก็จะพูดนะจ๊ะอยู่บ่อย

แต่บางท่านก็มองว่าบางช่วงบางเวลาเนี่ยมันมันอาจจะเป็นลักษณะของเสียงหัวลงหัวเราะกัน

วันนี้นายกก็บอกว่าต้องขอบคุณรัฐมนตรีทุกคนด้วย
ที่คอรมอทำงานกันแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้หยุดกันเลยในทุกวัน